เหตุการณ์นี้ก็อุกอาจแล้วก็รุนแรงมากนะครับ
ลูกเขยโมโหแม่ยายไล่เขากลับบ้านทำไม
ออกไปจากร้านก๋วยเตี๋ยวย้อนกลับมาอีกรอบล็อกคอแม่ยายจ่อยิงจนแม่ยายสิ้นใจตายนะฮะ

เกิดขึ้นที่ร้านก๋วยเตี๋ยวครับในพื้นที่พานทองชนบุรีครับ
ร้านนี้เนี่ยก็จะมีข้าวของอะไรต่างเปิดขายด้วยนะ
พบศพนางคนึงนิดอายุหกสิบครับ
ถูกยิงด้วยปืนเก้ามมเข้าที่หน้าผากหนึ่งนัดจมูกอีกหนึ่งนัด
กระสุนทะลุหัวทั้งสองนัดนะครับแล้วมีกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่สองปลอก
เจ้าของร้านซึ่งเป็นลูกสาวผู้ตายชื่อว่าคุณวรรณภา
เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาบอกว่าคนก่อเหตุก็คือผัวเธอเองครับ
ชื่อว่านาราวิทย์หรือว่ารุ่งอายุ สี่สิบสาม อาชีพรับเหมาก่อสร้าง
ลูกสาวผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย เธอและผัวเนี่ยทะเลาะกัน
เรื่องที่ว่าจับได้ฝ่ายชายไปมีผู้หญิงคนอื่นเจ้าชู้นั่นแหละ
แม่ของเธอเพิ่งมาจากต่างจังหวัดเมื่อวานได้ยินอ้าว ลูกสาวฉันทะเลาะกับลูกเขยเรื่องอะไรเนี่ย
จับใจความได้ว่าอ้าวไอ้ลูกเขยคนนี้เจ้าชู้อีกแล้วเหรอ
เพราะเคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแล้วครับคนในครอบครัวบอก
ฝ่ายชายเนี่ยพอมาได้เมียนี้เขาก็เหมือนกับว่ามาแต่ตัวเปล่า
แล้วสุดท้ายเนี่ยฝ่ายหญิงเองก็ดูแลดีไปหมดเลยอะออกรถให้ค่ะ
แล้วนอกจากนี้ก็เคยจับได้แล้วนะว่าฝ่ายชายเจ้าชู้มีผู้หญิง คนอื่น อืม
สุดท้ายทะเลาะกันและเธอก็ให้อภัยนะฮะ

แล้วที่ผ่านมาเหมือนมีมีข้อมูลบอกว่าฝ่ายชายเนี่ยเคยเอามีดแทงเมียด้วยนะ
เหมือนมีความรุนแรงเกิดขึ้นอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว แต่สุดท้ายรอบนี้
ถึงขั้นว่ามีคนตายอะครับ ฝ่ายชายฮะ โดนแม่ยายไล่ออกจากร้าน
ค่ะ เขาออกไปนะครับแล้วย้อนกลับมา มารอบนี้คือล็อกคอแม่ยาย
แล้วยิงเลยหลังจากนั้นขับกระบะหลบหนีครับ
มาตอนปีใหม่หลังปีใหม่ มาอยู่กับพี่ จนกระทั่งแกกลับบ้านไปธุระแล้วแกก็ แกกลับไปธุระได้เมื่ออืม ครับ
ประมาณสามสี่วันนะคะจริงๆสองที่หัวแม่ที่

อะไรนะครับ ทะเลาะกันบ่อยใช่ไหม
สุดท้ายครับเมื่อตอนช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
ผู้ต้องหาขับรถกระบะคันที่ใช้หลบหนี
ตัดสินใจมอบตัวที่โรงพักพานทองครับ
เขาจอดรถเขียนเบอร์โทรของตัวเอง

ครับตรวจค้นพบปืนพกสั้นแบบออโตเมติก

และเครื่องกระสุนปืนจุดสามแปดศูนย์อีกหนึ่งนัดครับ

นี่ฮะแล้วถูกคุมตัวไปสอบนานกว่าสี่ชั่วโมงครับ

ผู้การจังหวัดชนบุรีลงพื้นที่มา

ในรุ่งผู้ก่อเหตุ

เนื่องจากกลัวถูกโดนประชาธรรมนะฮะ
ทีมข่าวพยายามถามถึงมูลเหตุและแรงจูงใจ

ต่อมาพี่ชายของคนก่อเหตุมาเยี่ยมน้องนะครับที่โรงพัก

ยอมรับกับสิ่งที่เขาทำรู้ว่าผิดประเด็นความขัดแย้ง

ส่วนที่ฝ่ายหญิงอ้างว่าน้องผมไปมีเมียน้อย

เพราะว่าน้องผมเองเขาก็รักเมียคนนี้มากนะ
ในฐานะพี่ชาย อยากขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับ

ก็ตอนนี้ไม่รู้ครับเพราะว่า ใน
เรื่องน่าจะเป็นเรื่องครอบครัวมากกว่าครับผม

ประเด็นที่ที่ทางโน้นบอกว่าเขามีภรรยาน้อยอะไร มัน
เรื่องนี้มันก็ไม่เคยเห็นมีนะ
ก็นิดนึงครับผมก็เครียดอยู่นิดนึง
ก็ตอนนั้นเขาก็อาจจะคิดได้ว่าไม่อยากทำอย่างนี้

แต่มันก็อาจจะสายไปนิดนึงที่เขาคิดได้
แค่ว่าขอโทษแล้วกันที่ว่าเรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้ว
แล้วก็ไม่รู้จะเอาอะไรกลับมาคืนได้เนอะ

ก็ขอโทษกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยแล้วกัน

คนที่เจ็บปวดที่สุดกับเหตุการณ์นี้ก็คือเมียคนก่อเหตุ

แล้วมันน่าเจ็บช้ำตรงที่ว่าแม่มาตายด้วยฝีมือผัวของเธอ

เธอก็เดินทางมาพบกับตำรวจมาให้ปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลกับนักข่าว

บอกสั้นแค่ว่าขอเวลาจัดการเรื่องของงานศพของแม่ก่อน
หลังจากนี้จะนำศพแม่ไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดจังหวัดสุรินทร์
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุอีกครั้ง
ยังมีคราบเลือดของผู้ตายหลงเหลืออยู่นะครับที่ร้านนี้
ได้คุยกับชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์บอกว่าช่วงเกิดเหตุ

ตอนนั้นไม่ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันครับสักพักหนึ่งมีเสียงปืนดังขึ้นสองนัด
ลูกค้าเอ่ยชาวบ้านเอ่ยวิ่งหนีตายไปซ่อนไปหลบกัน แล้วสังเกตเห็นว่าคนก่อเหตุเดินกลับมาที่รถพร้อมกับปืน
เมียเนี่ยตามมากอดสามีเอาไว้ ลองฟังครับ
มันยิงวิ่งมาข้างรถกระบะเขาครับ แล้วเขาแฟนเขาก็มากอดรัด แล้วก็ทำปืนตก
แฟนเขาก็วิ่งไปหลบที่ร้านอีกร้านหนึ่งครับ อืมอืมอืม
เพิ่มเติมนะครับว่าคือเมียของผู้ก่อเหตุเนี่ย
เขามาเช่าเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวประมาณสักหนึ่งเดือน
แล้วชาวบ้านก็บอกว่าโอ้ได้ยินเสียงผัวเมียคู่นี้
ทะเลาะกันช่วงดึกอยู่บ่อยครั้งนี่นะฮะ
ในขณะที่ผู้กำกับโรงพักพานทองครับเปิดเผยผลการสอบสวน
บอกว่าในรุ่งผู้ต้องหารับสารภาพว่าก่อเหตุยิงแม่ยายตายจริง
แต่เหตุผลคือเขาอ้างว่าบันดาลโทษะ
บอกว่าตัวเองเครียดสะสมเรื่องของหนี้สินด้วย
แล้วถูกแม่ยายต่อว่าดุด่าก็เลยขาดสติตัดสินใจ ยิงแม่ยายเลยครับ
ขณะเดียวกันยืนยันครับว่าจากการสอบสวนผู้ต้องหา
ไม่ได้มีประเด็นเรื่องของชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้อง
ตามที่มีข้อมูลออกมาก่อนหน้านี้
แล้วก็ไม่ได้มีเรื่องของการดื่มเหล้าเมาแล้วมาก่อเหตุด้วย
ตำรวจแจ้งข้อหาครับฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ความผิดตามพรบอาวุธปืนนี่นะ
และจะนำตัวในรุ่งผู้ต้องหาฝากขังศาลจังหวัดชนบุรี

นี่ครับสุดท้ายแล้วเมื่อแก้ปัญหาด้วยความรุนแรง
ก็ต้องเข้าคุกถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วสุดท้ายทุกคนก็มีแต่ความสูญเสียเกิดขึ้นทั้งหมดเลยนะฮะ